นี่มันหลอกพระมันเข้าไปหลอกพระในวัดเลย
แต่สิ่งที่อยากจะให้ดูคือเรื่องราวที่ที่มันหลอกพระเนี่ย
คือเป็นเรื่องที่แบบเป็นผมผมอาจจะเชื่อก็ได้อะนะฮะ
ไปดูเรื่องราวกันคนร้ายอายุประมาณสักสามสิบปี
หมวกกันน็อกสีน้ำเงินมาแล้วนี่มันขี่มอเตอร์ไซค
ฮอนด้าคลิกสีดำแดงมามาจอดหน้ากุฏิ
วัดคำเจริญมงคลบ้านคำสง่าตะบนนาคำอำเภอบ้านดุง
จังหวัดอุดรแล้วเข้าไปขโมยเงินของหลวงปู่บุญจันทร์อัสโร
ท่านอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเงินในย่ามหายไป ห้าพันสามร้อย บาทนะฮะ
เอาคุณผู้ชมลองฟังดูถ้าคุณผู้ชมเป็นหลวงปู่
หลงเชื่อไหมหลวงปู่เนี่ยเล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบเอ็ดโมงของห้าธันวาคมที่ผ่านมา
คนร้ายเนี่ยคล้ายเป็นสาวประเภทสองนะขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้ากุฏิแล้วถาม
หลวงปู่ดูเรื่องเขาเรื่องต้นเริ่มต้นเรื่องปู่ฉีดวัคซีนยังหลวงปู่
หลวงปู่ก็เลยเอาใบนัดการฉีดวัคซีนให้มาดูปรากฏว่าออกเข็มแรกฉีดแล้ว
เมื่อเดือนกันยาแต่เข็มที่สองนัดฉีดแปดตุลาคมที่ผ่านมา
แต่หลวงปู่ยังไม่ได้ไปฉีดโอ้โหมันสบโอกาสเลย
มันทักเลยหลวงปู่ถ้ายังฉีดไม่ครบแบบนี้นะ
เดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวตอนบ่ายเขาจะมาฉีดเข็มสองให้
จะมาถึงวัดเลยยังเรื่องราวการหลอกยังไม่จบ
คนร้ายอ้างอีกว่าก่อนหมอจะมาเนี่ยเดี๋ยวต้องพ่นยาฆ่าเชื้อในกุฏิก่อนนะ
หมอจะได้มาสะอาดสะอาด แล้วก็ทำทีถามว่าอะแล้วหลวงปู่จำวัดตรงไหนนี่หลวงปู่ชี้
ปู่จำวัดตรงนี้ก็คือนอนตรงนี้ พอนอนตรงนี้แล้วยังไงอะ
พอนอนตรงนี้ย่ามมันก็อยู่ตรงนี้ไงฮะโอ้โหมันหลอกถามเข้าไปพ่นยา
มันฉีดพ่นไม่ถึงหนึ่งนาทีเดินออกมาบอกพ่นเสร็จแล้วนะ
แล้วก็เดินกลับไปที่มอเตอร์ไซค์แล้วก่อนจะไปมันตะโกนบอกด้วยบอกว่า
ไปก่อนเด้อปู่ ไปก่อนเด้อหลวงปู่จะเอาลำไยกับพุษามาถวายเด้อ
จากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากวัดไปหลวงปู่ไปดูที่ย่ามเงินหายไป ห้าพันสามร้อย บาทครับ
หายเกลี้ยงเลย มันทำหลวงปู่ได้เนอะ

มาขอตรวจสุขภาพแต่ครั้งนั้นเป็น
หลวงปู่หลัดอายุเจ็ดสิบสามพระลูกวัดสาเหตุ
ที่บ้านหนองแวงแก้มหอมอำเภอชัยวานนะครับ
แล้วก็ขโมยเงินในย่ามของหลวงปู่ไปตอนนั้นได้ไปพันหนึ่งนะครับ
คนละเรื่องคนละกรณีกับอันนี้นะ
คาดว่าจะตะเวนก่อเหตุมาหลายวัดแล้วทั่วอุดรธานีแล้ว

ตำรวจสพบ้านดุงบ้านดุงเร่งติดตามตัวคนร้ายอยู่

สตอรี่มันโอ้โหมันโยงนู่นนี่เชื่อ
คือถ้าหลอกคนแก่ก็ส่วนหนึ่งนี่หลอกพระชารา